ใกล้ส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่แล้วนะคะ

ขอให้รวยพาไปที่แรก
ระดาษไว้จด จดเลขใช่ไหมมาขอ พาไปหลายที่ต้องปังสักที่แล้วนะ
งวดส่งท้ายปลายปีแบบนี้นะคะ

เห็นคนไปเห็นคนไปเยอะเลย คึกคักไหม?
ชาวบ้านแล้วก็นักเสี่ยงโชคไปกันเยอะเลย

ทั้งสี่ลำซึ่งลำที่สี่เนี่ย

ลำที่สี่มีความยาว

ความกว้าง๑เมตรสี่สิบเซนติเมตร

เป็นครอบครัวเดียวกันตระกูลเดียวกัน

มีชาวบ้านได้โชคลาภกันทั่วหน้าเลยนะคะ

จะมีร่างทรงมาทำพิธีสื่อสารกับเจ้าแม่

เป็นทางการด้วยเหรอ Official ด้วยค่ะ

ขอโชคขอลาบก็สามารถแวะไปได้นะคะ

แป้งฝุ่นแล้วก็ถูไถถูไถกันนะคะ

ได้ทั้งสองตัวได้ทั้งสามตัว

ดูผ่านหน้าจอแล้วก็

นะคะ เห็นนะนะฮะ
ไปที่คำชโนธนะฮะ

ไปไหว้ขอโชคขอลาบกันเยอะเลยนะครับ

วงสวงกันแบบโอ้หลายโต๊ะเลยนะฮะ

พ่อแม่ลูกที่เดินทางมาจากจังหวัดพิศนุโลก

แล้วก็เล่าให้ฟังบอกว่าก็มานอนค้างคืนในโรงแรม
ปรากฏว่าแม่ฝันฝันเห็นพ่อปู่ศรีสุโธมาบอก
ให้มาไหว้ขอพรที่ศาลเก่าแห่งนี้
ซึ่งที่มาไหว้คือสารเก่าดั้งเดิม
บริเวณข้างเกาะคำชโนธนะครับ
และพอฝันแบบนี้ตื่นเช้าขึ้นมา
ก็เลยต้องแวะมาตรงนี้ตามความฝัน
มาขายแถวนี้เพื่อจะเสี่ยงโชคด้วยนะครับ
โดยในระหว่างที่พ่อจ้ำพาครอบครัวนี้ทำพิธีอยู่

ไปที่วัดโพศรีทุ่งอำเภอทุ่งฝนจังหวัดอุดรธานีครับมีรูปปั้นพญานาค
น่ารักน่าเอ็นดูเขาบอกอย่างนั้นนะฮะเป็นไวรัลของโลกออนไลน์นะครับ

เจ้าอาวาสเล่าถึงรูปปั้นพญานาคตัวนี้นะครับ
ว่าสร้างขึ้นตามความฝันของชาวบ้านนะครับ

ส่วนเสียนของพญานาคจะเป็นทรงดอกบัวตูมครับลำตัวเป็นเกล็ดปลานะครับ
ซึ่งใช้เปลือกหอยแคลงนะครับมาเป็นแบบ
มีหางแบนเหมือนหางปลาครับความยาวเก้าเมตรสร้างมานานห้าปี
แล้วก็ให้ชื่อว่าปู่ราชครึมหาราชา
แล้วก็บอกด้วยว่าเคยมีชาวบ้านหลายคนนะครับ
โชคดีถูกรางวัลนะครับหลังจากมาไหว้ขอโชคขอลาบ

ปิดท้ายค่ะไปที่วัดหนองแฟบอำเภอเมืองจังหวัดชนบุรีนะคะ
คลึกคลื้นกันแบบสุดเลยเมื่อวานนี้
มีนางรำร้อยคนค่ะจังหวัดจากจังหวัดลบบุรีไปรำแก้บนไอ้ไข่นะคะ
เจ้าภาพก็คือเซียนพระชื่อดังฉายาซิมพระรามสอง
เดินทางไปพร้อมกับภรรยาแล้วก็เพื่อนสักประมาณกว่าสิบชีวิตนะคะ
พระชื่อดังเขาเล่าบอกว่าถูกลอตเตอรี่รางวัลที่
งวดที่ผ่านมาเลขที่ออก หนึ่งศูนย์ศูนย์เก้าเก้าสี่ รวม ห้าใบรับเงินไป สามสิบ ล้านบาท
รู้สึกตกใจดีใจเป็นอย่างมากก็เลยจ้างนางรำร้อยคนมารำแก้บนตามสัญญากับไอ้ไข่
อยากได้แบบนี้บ้างจังนะคะ แล้วก็เขาบอกว่าจะสร้างห้องน้ำถวายวัดอีกสามห้องด้วย ครับ
ส่วนเงินรางวัลก็จะแบ่งให้พ่อให้แม่เก็บไว้ใช้จ่ายในครอบครัวพร้อมกับไว้ทำบุญ
สร้างสาธารณประโยชน์แก่ส่วนรวมนะคะแล้วก็บอกอีกว่าเลขเด็ดในงวดนี้นั่นก็คือ
อะไรฮะคุณเงียบเลย ไม่ได้หรอกเดี๋ยวกสทช.เขาจะว่า ครับ